กลับมาทำตามสัญญา ว่าจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวรถตู้ในตำนาน
ต้องหยุดร้องตอนนี้ก่อนค่ะ ร้องต่อเดี๋ยวไม่รอดอะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ทุกบ้านในย่านนี้รู้จักกันดีค่ะ
เพราะเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางที่ขายดี
เพราะว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เชื่อไปชมค่ะ
ร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะครับ
ตั้งอยู่ใกล้กับสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระโขนงนะครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่บนรถตู้ครับ
ร้านนี้จริงแล้วผมผ่านบ่อยมากนะแล้วก็เห็นว่าคนเนี่ยนั่งทานเต็มไปหมดเลยครับผม
วันนี้จะมาลองดูว่ารสชาติเขาจะเด็ดอย่างที่เราเห็นหรือเปล่าครับ
รถตู้คันนี้นี่ไปถึงอนุสวรีไหมครับเนี่ย
ปกตินะครับถ้าจะไปไหนก็ต้องใส่รถสไลด์ไปครับ

เพลงเพราะรับส่งลูกเต้าได้แต่วิ่งได้ไม่ไกลครับ จริงเหรอ?
แต่ขับได้ไม่ไกล เพราะอะไร นั่น น้ำมันหมด ครับ น้ำมันหมด

ก็เลยต้องมาขายก๋วยเตี๋ยว พี่ขายก๋วยเตี๋ยวบนรถตู้มากี่ปีแล้วเนี่ย ใช่ครับผม

ปีแล้วทำไมเราถึงเอาร้านก๋วยเตี๋ยวเรามาอยู่ในรถตู้ล่ะ

ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ

ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่กรุงเทพชีวิตประจำวันเราก็ใช้รถมันอยู่
ก็เลยใช้เป็นก๋วยเตี๋ยวรถตู้เลยรถตู้เลยขายบนท้องถนนเลย อ๋อ

เราก็เปลี่ยนมาขายบนรถตู้ เพราะว่ากรุงเทพถนนมันเยอะ ครับผม

คือเป็นรถส่วนตัวแล้วก็มาแปลงเป็นรถตู้เพื่อขายก๋วยเตี๋

ทีนี้พอมาเป็นรถตู้แล้วอะไอ้ฟังก์ชั่นต่างในการจัดร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา

อ้าวมีตู้ก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวเตาครับผมโต๊ะเก้าอี้ ร่มถ้วยชามครบทุกอย่างครับอืมเออ

แค่นั้นเลยเหรอ บ้านอยู่แถวนี้ ถึงว่าขับได้ไม่ไกล แล้วพี่ไปเรียนรู้วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวมาจากไหน ใช่ครับ ใช่ครับผมครับผม
ก็มีญาติพี่น้องนะครับขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
แล้วก๋วยเตี๋ยวที่เราขายเป็นก๋วยเตี๋ยวประเภทไหน?
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับผมแต่ว่า จะมีหลายส่วนของหมูก๋วยเตี๋ยวหมู
เอางี้เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในแล้วกัน ว่าจะ ทำอะไรกันยังไงบนรถตู้ได้ ไปครับพี่หาครับ ยินดีครับผม ได้ครับผมเชิญครับผม
เอาละครับมาดูกันว่ารถตู้คันเล็กคันนี้นะครับจะจุอะไรได้บ้างแล้วก็ทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ

วันนี้ผมจะทำเป็นเตี๋ยวแห้งกระทะร้อน ทางร้านนะครับผมแล้วก็บะหมี่กระดูกอ่อนตุ๋น ครับผมแล้วก็อ่าไหนๆรายการ เตี๋ยวแห้งกระทะร้อน อ่า
เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีก็จัดเป็นผัดฉ่าสปาเกตตี้กุ้งไปอีกหนึ่งที่
สปาเกตตี้ก็ทำได้อะงั้นเราดูเอาเมนูหลักของเราก่อนแล้วกันครับส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ก๋วยเตี๋ยวกระทะร้อนก็ส่วนก็จะมีหมูสดนะครับผม ครับสันในครับผม หมัก หมักครับผม หมักหมูสดนี่ใช้หมูสดไหนครับ สันใน เอาไปหมักอะไรก่อนไหมหมักด้วยอะไร
น้ำมันหอยครับผมน้ำมันพืช ครับแล้วก็ซอสปรุงสำเร็จของทางร้าน ครับผม ครับ อ่า หมักนานไหมครับกว่าใช้งานได้
ก็ประมาณสามสี่ชั่วโมงได้ ใช่ ผมแล้วก็จะเป็นตับ ตับตับ สามสี่ชั่วโมงเราก็เอามาลวกแล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับ ตับตัวนี้
แล้วมีอะไรครับ แล้วก็มีถ้าเกิดชอบทานเป็นแบบว่าหมูแบบติดเอ็นก็แนะนำเป็นคั่วตับตุ๋น ใช่ อ๋อมีคั่วตับตุ๋นด้วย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
เส้นก็จะมีเส้นเล็กครับผม เส้นใหญ่ครับผม เส้นหมี่ วุ้นเส้น บะหมี่ครับครับ เส้นเล็ก เส้นใหญ่อาจจะหมดแล้ว เส้นหมี่ วุ้นเส้น บะหมี่
แล้วก็นี่ ครับผม ใช่ครับผม เส้นสปาเกตตี้ ที่ทำได้หลากหลายเมนูนะครับ น้ำซุปล่ะครับ
ซุปเราใส่อะไรบ้าง น้ำซุปนี่ใส่ข้อกระดูกครับข้อกระดูกหมูนะครับ
แล้วก็ใส่เครื่องยาจีน ก็ใช้อยู่ประมาณครึ่งโลถึงโลหนึ่งแล้วแต่ ใช้เยอะมากกระดูกหมูเนี่ย
ต้มนานไหมกว่าจะใช้งานได้ สี่ชั่วโมงรสชาติจะเป็นยังไงน้ำซุป สักประมาณสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
น้ำซุปผมจะออกหวานนิดนึง หวานหวานนิดนึงนะครับผมอะรู้ส่วนผสมทั้งหมดแล้ว
เปิดประตูซ้ายก็ผัดผักจนไฟลุก เห็นแล้วจัดว่าเวิร์กมากๆ

ยังนะครับ เอายัง อ้าวไม่เห็นกระเด็นเลย อ๋อ นี่อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้ เตี๋ยวแห้งกระทะร้อนครับผม
เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟอย่างนี้เลยเหรอพี่ แหมโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ใช่ครับผม
แค่รถคันเล็กเล็กแต่ทำอาหารได้หลากหลายขนาดนี้นะครับผมอันนี้เมนูกระทะร้อน
นี่คือเมนูขายดีของทางร้านเลยถูกไหมใช่ครับ ต้องคลุกเขาให้ก่อนไหม ผม นิดนึงครับ
มันคือมันคือยังไงมันคือน้ำซุปมันคืออะไร คอนเซ็ปต์เนี้ยก็คือชอบคนที่ชอบทานแห้งแบบว่าร้อน
เส้นน้อยน้อยหมูบึ้มบึ้มครับผมประมาณนั้น คนชอบทานถั่วก็เพิ่มถั่วได้ นี่คือ
ปรุงรสมาให้แล้วหนึ่งรอบแล้วก็บีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดนึงครับ ลองชิมดีกว่า
เมนูนี้คือมาทุกโต๊ะมาต้องสั่งว่างั้นเถอะ ไม่งั้นมาไม่ถึงก๋วยเตี๋ยวรถตู้นะฮะ ตะกี้แค่ ใช่ครับผม ใช่ครับ

แล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ชาบูครับ

น้ำซุปของพี่อารสชาติออกหวานหวานเบา

จะเบาซุปได้สบายนะครับผมเวลาเรามา

ใช่ครับ อันนี้เป็นเส้นทางร้านจะมีเส้นใหญ่นะครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นหมี่เส้นเล็กวุ้นเส้นครับผม
ใช่ครับเลือกได้หรือจะเอาเป็นเซตแบบนี้ก็ได้
หรือจะมีข้าวข้าวสวยด้วยก็ได้ครับผม

แม้จะเป็นร้านรถตู้อยู่ริมทางแบบนี้
แต่การจัดจานการพรีเซนต์อาหารของเขานี่ไม่ธรรมดาจริงนะ

ทำมาหลายอย่างครับก็ขายผักครับผม
ขายผลไม้ครับผมแล้วก็เป็นช่างครับผมอยู่ประจำโรงแรม

ผมเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ครับผมอืม

ที่เหลือก็คิดเองทำเองมาหมด

โอ้โหแม่ไม่ธรรมดาสำหรับผู้ชายคนนี้จริงนะแต่ละอาณา

แต่ถ้าเกิดใส่ไข่ลวกก็จะเป็นเจ็ดสิบบาท

แล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่าอันนี้รวมเลยนะ
เป็นกระดูกอ่อนตุ๋นกับหมูตุ๋นแล้วก็ลูกชิ้น

หม้อไฟนี้ ร้อยยี่สิบ บาทครับผม

เอาอยากจะมาทานร้านพี่อาแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่า

ร้านอยู่ข้างกรมที่ดินพระโขนงนะครับ
อยู่ปากซอยเสรีห้าสิบเก้าครับผม

ถึงวันอาทิตย์แปดโมงถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งครับผม

วันหนึ่งขายเพียงแค่สี่ถึงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม

เราเป็นร้านรถตู้เก่าเก่าเล็กอยู่ริมทาง

ก็รู้สึกดีใจนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความไว้วางใจครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจที่อยากจะประกอบอาชีพ
อืม อ๋อเห รอเป็นชายนี่ได้ตู้ได้ไหมตอนนี้ทางร้านก็ทำเป็นเฟรนชายแล้ว นะครับ
อ่าแล้วแต่นะครับอยากจะได้ก็จัดให้ได้ครับ ครับผมอยากได้ก็จัดรถตู้ให้เหมือน กันใช่ไหม
แล้วร้านเป็นรถตู้แบบนี้จะย้ายไปย้ายมามันหรืออยู่ที่นี่ประจำก็ปกติจะจอดอยู่นี่ประจำ
อยู่นี่ประจำไม่ย้ายไปไหน นะครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากครับพี่อา ใช่
ครับผมขอบคุณครับ เมนูที่นี่เขามีหลากหลายเลยล่ะค่ะ นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูแล้ว
ก็ยังมีเมนูข้าวกระเพรากุ้งกระเพราปลาหมึกกะหล่ำปลีน้ำปลากระทะร้อน
ลาบกากหมูที่อร่อยเด็ดไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เลือกสั่งกันอีกด้วย เพราะแบบนี้เลยทำให้ลูกค้าติดใจ
มาทานแล้วอิ่มอร่อยจบในร้านเดียวจนทำให้มีลูกค้าประจำที่ฝากใจฝากท้องไว้กับฝีมือการปรุงอาหารของพี่อา
มาปักบุตรแถวบางนาศรีนครินทร์ใกล้บ้านพี่น็อตวันนี้
ได้ทั้งความอร่อยได้ทั้งความสนุกแบบวาไรตี้จริงๆค่ะคิดว่าคงไม่
ตาตื่นใจ แต่คุณผู้ชมก็คงจะชื่นชอบ
เอาเป็นว่าบางนาศรีนครินทร์ใกล้แค่นี้
มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็มาตามรอยเล่าเส้น

จะพาไปอร่อยกันแถวบางกรวยค่ะ
ซอสสีม่วง วาฟเฟิลไส้สปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบเจ้าเก่า
น่าทานขนาดนี้ไม่ควรพลาดนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดี